เหตุการณ์นะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพ
ขออนุญาตใช้คำนี้ความสวยของผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
เขาเป็นคนขายน้ำในขณะที่
ยกน้ำขึ้นรถกระบะของตัวเองอยู่

จู่มีล้อรถบรรทุกพ่วงหลุดจากตัวรถ
แล้วก็ลอยข้ามมาแบบนี้ในวงกลมสีแดงแบบนี้ เนี่ย เนี่ย
เนี่ยเขากำลังยกน้ำอยู่นะเนี่ยพุ่งมาชนเขาแบบนี้ค่ะ

แล้วจะบอกว่าคนดวงสวยช่วยไม่ได้จริงนะ
ค่ะแล้วอาการตอนนี้คือสาหัสมากด้วยนะคะ
ศีรษะบวมปูดดวงตาซี่โครงหักมีเลือดออกที่ดวงตาด้วย
คืออาการสาหัสตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วน่าเห็นใจมากคนทำมาหากินนะคะ

นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วภาพเป็นกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพไว้ได้ก็คือล้อรถหลุด
กระเด็นมาด้วยความแรงมาด้วยความเร็ว

เห็นว่าล้อรถดังกล่าวกระเด็นมาถูกผู้ชาย
ที่กำลังส่งน้ำดื่มอยู่
คือมาจากด้านหลังกระแทกจากด้านหลัง
ผู้ชายนี้ยืนอยู่ข้างรถของตัวเอง
ศีรษะก็เลยไปกระแทกรถอีกที
ก็เลยล้มลงข้างรถตัวเองแบบนี้เนี่ยนะคะ

ที่ปากทางทางเข้าวัดลาดประเขา
ถนนกมลโกวิทตำบลบางแขม

ห่างจากถนนเพชรเกษมสิบเมตรเท่านั้นเองนะคะ

มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐม
ในที่เกิดเหตุพบล้อรถบรรทุกสิบล้อขนาดใหญ่ตกอยู่ค่ะ

พบนายกิตติเทพอายุยี่สิบหกปี

มีเลือดออกที่ตาซิกโครงหักศีรษะบวม

มูลนิธิก็คือกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือเบื้องต้น
รู้สึกตัวนะคะแต่ตายังค้างอยู่เลยนะคะ
อย่างไรก็ตามรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

ไปเจอรถบรรทุกพ่วงจอดอยู่ริมถนนเพชรเกษม

ซึ่งก็พบว่าล้อหลังแถบด้านขวาของตัวรถหลุดไปเหลือล้อเดียวนะคะ
คนขับชื่อว่านายอนุชิตรุตตะวันอายุยี่สิบเก้าปี
งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

บอกว่าในขณะที่กำลังขับรถมุ่งหน้าไปราชบุรี

ล้อด้านหลังซึ่งอยู่ขวาหลุดไปหนึ่งล้อ
แล้วก็ไปกระแทกกับขอบถนนริมทางก่อน
แล้วก็เห็นว่ามันลอยผ่านร้านค้าข้างทางไป
แล้วไปถูกคนที่เขายืนส่งน้ำอยู่
เห็นแบบนั้นจอดรถจะลงไปดู
แต่พอดีมีกู้ภัยมารับตัวผู้ชายที่ได้รับบาดเจ็บนี้ไปก่อนนะคะ
คุณอนุชิตเปิดเผยเพิ่มเติมบอกว่า
ไม่รู้ล้อมันหลุดมาได้ยังไงเขายังไม่รู้เลยนะคะตอนนี้
แต่ว่าตำรวจก็ควบคุมตัวไว้พร้อมตั้งข้อกล่าวหาประมาท

ส่วนชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ขณะที่กำลังยืนขายของอยู่หน้าบ้านของตัวเอง
เห็นว่าล้อรถบรรทุกมันลอยห่างจากหัวไปไม่ถึงฟุต
คือตอนแรกคนแรกที่เกือบจะซวย
เขาบอกว่าห่างจากศีรษะเขาไม่ถึงฟุต
แต่พอดีคนเจ็บกำลังยืนหันหลัง
แล้วก็ยกถังน้ำดื่มมาส่งให้ที่ร้านค้า
โดยที่ไม่รู้ตัวล้อรถก็กระแทกศีรษะอย่างจัง
หัวไปฟาดขอบรถก่อนหงายท้องแน่นิ่งไป
ชาวบ้านอยู่แถวนั้นวิ่งออกมาดูนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันดังปุ้งปังปุ้งปังเสียงดังมากเนี่ยนะคะ
จากนั้นก็แจ้งตำรวจให้นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลค่ะ
ตอนนี้อาการของคนที่ดวงซวยจริงเนี่ยนะคะ
ยังคงต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดอยู่เลยนะ